เชื่อว่าในช่วงปีใหม่ค่ะหลายคนคงจะสวดมนต์ข้ามปี
แล้วก็ขอพรให้ประเทศไทยนั้น
ก้าวข้ามความขัดแย้งไปให้ได้
ผมมาสวดมนต์ข้ามปีแล้วคนหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างคะ ดีรู้สึกดีมาก สวดมนต์ตั้งแต่ รู้สึกดี

เกือบห้าทุ่มแล้วก็ยาวไปถึงเที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะก็เป็นการทำให้จิตใจนะคะสงบ
ในช่วงที่เราจะข้ามปีเพื่อที่จะให้ปีใหม่นั้น
เป็นไปอย่างเรียบง่ายสมบูรณ์และมีสติค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมเองก็ออกมาเปิดเผย

เข้าร่วมการสวดมนต์ข้ามปีมากขึ้นด้วยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
น่าชื่นใจนะ ใช่ค่ะ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยว่าได้รับรายงานจากนายวีระโรจน์พจนรัตน์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี

ต้อนรับปีใหม่วิถีพุธในปี สองพัน
ที่จัดโดยกรมศาสนานะคะแล้วแล้วก็หน่วยงานอื่นๆทั่วประเทศเลยค่ะ
ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน

อาทิคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร
กระทรวงมหาดไทยจังหวัดทุกจังหวัด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงสาธารณสุข
จากการรวบรวมข้อมูลจากที่รายงานมายังศูนย์
ประสานงานกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี สองพัน
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
ก็พบว่าพุทธศาสนิกชนนั้น
นิยมเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์เป็นจำนวนมาก
และจากการสำรวจข้อมูลวัดและสถานที่จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ซึ่งมีทั้งหมดทั่วประเทศ

จัดขึ้นในกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนี้

แต่ก็จัดสถานที่จัดกิจกรรม

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งที่เอาไปรวมด้วย
กับสถานที่จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
จึงมีเยอะมากเลยนะคะ

โดยมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมทั้งสิ้นค่ะ

ใช่ เป็น ที่น่ายินดีมากๆค่ะ เออ ฟังแล้วชื่นใจครับ
ที่ปีนี้นะคะชาวพุทธได้เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์เพิ่มขึ้น
มากกว่าปีที่แล้วกว่า หนึ่งล้านสองแสนคน
แล้วก็ได้รับการตอบรับจากทุกหน่วยงานทุกกลุ่มเป้าหมาย
โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่มากับครอบครัว

แล้วก็ที่สำคัญนะคุณท่องเที่ยวตามอุทยานต่าง
เมื่อวานเราเห็นเขาใหญ่เขามีตักบาททำบุญ
และบางอุทยานจัดสวดมนต์ข้ามปี

ไม่ใช่แค่ไปท่องเที่ยวชมบรรยากาศนอนรับไอหนาวนะ
แต่ว่าเขามีสวดมนต์ข้ามปีด้วยดี
เพื่อที่จะให้มีสมาธิมากขึ้น ราบรื่นมากขึ้น ครับ
แล้วก็ขอพรเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองและครอบครัวด้วยนะคะครับ
นอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมสวดมนต์อาเซียนด้วย อืม

ที่มีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านได้แก่แม่ฮ่องสอน
เชียงรายศรีสะเกษสงขลานะคะเป็นต้น
ทางพลเอกธนศักดิ์ก็กล่าวว่า
ต้องขอชื่นชมหน่วยงานที่จัดสวดมนต์ข้ามปี
ให้กับผู้ด้อยโอกาสทางสังคมด้วยอาทิกลุ่มเด็กพิเศษ
และผู้ด้อยโอกาสจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะคะ
เยาวชนจากสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชน
ผู้ต้องขังของกรมราชธรรมด้วย
ก็ถือว่าเป็นการร่วมไม้ร่วมมือที่จะสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
เขาไม่ได้สวดเฉพาะของศาสนาพุทธนะ
มีศาสนาซิกศาสนาคริสต์ก็ร่วมกันสวดมนต์